ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองหน่อยกันแล้วกันนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้พักพลังประชารัฐ
มีมติขับสสยี่สิบเอ็ดคนออกจากพรรค

หนึ่งในนั้นก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

มันก็ต้องมีมาหลากหลายแง่มุมในการเมืองไทยอย่างแน่นอน
วันนี้เนี่ยทางนายภัยบุญนิติตะวันรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ได้ออกมาแถลงชี้แจงเกี่ยวกับเหตุผลที่พักพลังประชารัฐ
ต้องประชุมร่วมกับกรรมการบริหารพักสิบเจ็ดคนแล้วก็สอสอของพักด้วย
แล้วก็มีมติขับร้อยเอกธรรมนัฏเลขาธิการพักกับสส
รวมยี่สิบเอ็ดคนออกจากพัก โดยนายไพบูลย์เนี่ยบอกว่า
ตอนที่มีการประชุมกันเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าทางร้อยเอกธรรมนัฐ
ได้เสนอให้หัวหน้าพักปรับโครงสร้างพักขนาดใหญ่
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักเห็นว่าข้อเรียกร้องนี้
สร้างปัญหาอีกมากแล้วก็เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ไปอีก
ก็เลยนัดประชุมพักแล้วก็ร่วมกันลงความเห็นว่า
เป็นเรื่องที่พักไม่สามารถทำได้จะเสียหายกับพักทั้งระบบ
แล้วก็เพื่อรักษาหลักการแห่งพักกับเอกภาพสถิรภาพของพักด้วย
ก็เลยเห็นว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ข้อเสนอที่เกิดขึ้น
ร้อยเอกธรรมนัฐยืนยันกับหัวหน้าพักว่าหากไม่รับข้อเสนอ ก็จะมีปัญหากับพรรคก็ มี
คือมุมเนี่ยมองต่างกันทำให้พักเห็นว่าเรื่องนี้มันทำให้เกิดผลกระทบกับเอกภาพและเสถียรภาพแล้ว
ก็เลยลงมติกันสุดท้ายมีมติว่าให้ขับร้อยเอกธรรมนัฐกับพวกเนี่ยพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค
ดังนั้นประเด็นนี้จึงเป็นเรื่องที่แล้วท่านไม่ใช่บอกว่าถ้าไม่ได้ก็แล้วไป
เนี่ยท่านบอกว่าถ้าไม่ได้ท่านก็ไม่ยอม
มันก็ เป็นความ เขาเรียกว่าขัดแย้งที่ ที่ จะก่อให้เกิดความเสียหาย
ความเป็นเอกภาพของพรรคพลังประชารัฐก็เป็นเหตุ ที่ร้ายแรงแล้ว

ไม่ยอมก็คือท่านบอกว่าท่านจะเคลื่อนไหว

ในเรื่องของความแตกแยก

ที่มันสับสนกันหลายเรื่อง
นะฮะก็จะเป็นเอกภาพมีความมั่นคงมีเสถียรภาพ
นายภัยบูลได้ยืนยันว่ามติภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ย
ไม่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานมนตรีนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ สอสอในพักยังเหลืออีกร้อยคนที่เหลือ
จากนี้ไปพักพลังประชารัฐก็ยังมีเอกภาพ
แล้วก็ยังมีความมั่นคงแน่นอนสำหรับพักรัฐบาล
โดยหลังจากนี้พักจะไปหาเลขาธิการพักคนใหม่
แล้วก็จะส่งเอกสารไปยังกรกต.
ซึ่งจะมีผลในวันที่มีมติตามกฎหมาย
แต่สสยี่สิบเอ็ดคนยังเป็นสอสออยู่นะ
แต่ตามกฎหมายเนี่ยต้องไปเป็นสมาชิกพักการเมืองใหม่
หาพักใหม่ให้ได้หาพักสังกัดภายในสามสิบวัน
ทีนี้ค่ะก็มาดูความเคลื่อนไหวของ ยี่สิบเอ็ด ส.
ที่ถูกขับออกจากพักพลังประชารัฐนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นเราได้เห็นร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
โพสต์ภาพระหว่างพบปากกับประชาชนภาพนี้ค่ะ

ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนผมก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกท่าน
อย่างเต็มที่ต่อไปเพราะชีวิตนี้ผมอุทิศแล้ว
เพื่อพี่น้องประชาชนครับนี่ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าวนะคะ
เราก็ตามดูแค่ที่มีการโพสต์เอาไว้

ในเกษมสุพรานนท์สสนครราชศรีมาหนึ่งในยี่สิบเอ็ดสสนะคะ
ให้สัมภาษณ์เอาไว้ยังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ในในกลุ่มพลังประชารัฐของโคราชเราเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน
เพราะมันอยู่ใน ในกรอบของลุงประวิตรพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคของเราพลังประชารัฐ
แต่ยังอยู่ในเครือข่ายของพักร่วมรัฐบาลเหมือนเดิม
ทีนี้นะคะนายมงคลกิจสุขสินทรานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ถือโอกาสแถลงต่อสื่อมวลชนเลย
บอกว่าการที่ร้อยเอกธรรมนัฐพาสอสออีกยี่สิบคน
ออกจากภักดิ์พลังประชารัฐเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว

คุณถือว่าเป็นพวกเดียวกันกับผมนะ

ทีนี้ค่ะตอนนี้มันมีกระแสข่าวลือออกมาว่า
พรรคเล็กที่ร้อยเอกธรรมนัฐเคยเป็นคนประสานให้มาร่วมรัฐบาล
ก็พร้อมจะมาจับมือกับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
เช่น พรรครักผืนป่าประเทศไทย พรรคพลังชาติไทย ประชาภิวัฒน์ ครูไทยเพื่อประชาชน
เราได้ถามคุณสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่
ก็ยอมรับเหมือนกันนะคะว่าในส่วนของพักเล็กเนี่ย
ก็กำลังหารือกันอยู่คุยกันอยู่
ว่าจะไปสนับสนุนงานการเมืองในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
แต่แค่คุยกันนะคะยังไม่ได้ตกผลึกอะไรนะคะ
เนื่องจากว่าบางพักเขาอยากจะยุบพักเขาเลย
แล้วก็ไปรวมกับพักของร้อยเอกธรรมนัฐเลย

แต่ยังไม่ตกผลึกกำลังคุยกันอยู่
ทีนี้ค่ะนายคทาเทพเตชเดชเรืองกุลสสบัญชีรายชื่อ
และหัวหน้าพักเพื่อชาติไทย
บอกว่าตอนนี้เท่าที่รู้นะมีพักเล็กสี่เสียงละ

แต่อีกห้าอาจจะไม่ไป
เพราะว่าเป็นเอกเทศแล้วก็ยังอยากจะเป็นพักร่วมรัฐบาล

ส่วนพักนี้ค่ะที่ถูกจับตานะคะ
ก็ยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ
แต่สำหรับพักเศรษฐกิจไทยเป็นพรรคที่ตั้งขึ้นปีหกสาม
ให้กับพักพลังประชารัฐหรือไม่อย่างไร
ก็เลยจับตาไปที่พักนี้นะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวภายในพักพลังประชารัฐค่ะ
มันก็เหลือตำแหน่งเลขาธิการพักพลังประชารัฐ

ทีมข่าวก็เลยไปถามคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและสสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ
ว่าเอ๊ะแล้วใครจะมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนร้อยเอกธรรมนัฐ
ท่านก็ตอบว่าก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจพักและเข้ากับหัวหน้าพักได้
ส่วนตัวท่านไม่อยากเป็นแต่มีหลายท่านที่เป็นได้
จะให้คุณอนุชานาคาสัยกลับมาเป็นอีกรอบหรือเปล่า

แต่อะไรจะเกิดขึ้นบ้างเนี่ยนักข่าวถามเยอะไงคะ
จะอย่างนั้นไหมจะอย่างนี้ไหมจะอย่างโน้นไหม
ก็เลยตอบไปว่าอะไรก็เป็นได้ทั้งนั้น
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ทุ่มนะฮะยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมานี่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

วันนี้ก็ไปโพสต์ใต้คอมเมนต์เป็นภาพนิ่งอยู่ภาพหนึ่ง
แต่ว่าล่าสุดยี่สิบนาฬิกาได้อัดคลิปเปิดใจลงเฟซบุ๊ก
ส่วนตัวความยาวสามนาทีครึ่ง
บอกว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายไม่ได้เครียด
แล้วก็ยังรู้สึกเป็นห่วงบ้านเก่าว่าเพื่อนนักการเมืองเนี่ยจะอยู่กันยังไง
เพราะที่ผ่านมาร้อยละแปดสิบเวลาจะทำอะไร
ก็ได้รับการสนับสนุนจากตัวเองก็คือร้อยเอกธรรมนัฐ

ยืนยันว่าบ้านใหม่เนี่ยที่จะไปอยู่เนี่ยมีความพร้อมทุกเรื่อง
รศัพท์เข้ามาพอวางสายก็สายซ้อนมาสายซ้อนมาตลอดเวลาจนถึงเกือบตีหนึ่งก็ได้พัก
อาบน้ำอาบน้ำเกือบตีหนึ่งสวดมนต์ไหว้พระ
แล้วก็ดูหนังนิดหน่อยเพราะไม่ได้เครียดอะไรแล้วก็นอนหลับสบาย

ห่วงบ้านเก่าว่าพี่น้องเราหลายคนนะครับที่เป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์
เขาจะอยู่กันยังไงถ้าไม่มีเราดูแลเขา
ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่บ้านเมืองมีวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ส่วนใหญ่แล้วที่สสไปลงพื้นที่ก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่ทั้งนั้น
ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์จากพี่กับหัวหน้าพรรคเท่านั้น
หลังจากไม่มีเราแล้วใครจะทำให้เขาใครจะดูแลเขา

มันอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของนักการเมืองบางกลุ่ม
เพราะฉะนั้นภาพเราที่ออกสื่อเนี่ยก็เพราะเราทำงาน
นั้นก็ทำให้หลายคนที่เราเป็นคนตรงไปมา

คนอย่างพี่เนี่ยเคลียร์จบคือจบไม่เคยที่เอามาเป็นประเด็น
มันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันไม่ไม่ยอมไม่ยอมรับความเป็นจริงเนี่ย
เมื่อจบก็ต้องจบเมื่อจบไม่จบเราก็แยกกันเดินดีกว่า
นี่คือล่าสุดเลยเมื่อช่วงสองทุ่ม

แต่ทีนี้ค่ะวันนี้คุณผู้ชมนักข่าวบอกว่า

ก็ออกมาตอบคำถามทุกเรื่องด้วยตัวเอง

นายกบอกว่าเริ่มต้นแบบนี้ก่อนก็แล้วกัน
นายกบอกผมก็เข้ามาด้วยกระบวนการตามรัฐธรรมนูลที่กำหนดไว้
โดยถูกเสนอชื่อโดยพักการเมืองที่มีคะแนนเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาล
เสนอชื่อผ่านการพิจารณาของสว
แต่ทำไมหลายคนเอาไปบิดเบือนว่าสวสืบทอดอำนาจให้กับนายก
ถามว่าถ้าพักไม่มีคะแนนเสียงข้างมาก
จะเสนอชื่อผมขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหม
นี่นะคะก็ย้ำว่ามาจากกฎกติกาทุกอย่าง

ทีนี้ประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือประเด็นเรื่องของร้อยเอกธรรมนัฐ
และสสอีกยี่สิบคนรวมแล้วเป็นยี่สิบเอ็ดคนนะคะ

เอาก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพักและหัวหน้าพัก
นายกบอกนายกไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของพักที่ไปดำเนินการ
นักข่าวก็ถามนะคะเพราะว่าคนก็บอกว่าเอ๊ะจะยังไง
พอท่าทีมันเป็นแบบนี้จะปรับคณะรัฐมนตรีไหม
หรือจะยุบสภาไหม
นายกบอกว่ายังไม่ได้คิดทั้งสองเรื่อง
ทั้งเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีและเรื่องของการยุบสภา
เพราะกฎหมายมันยังไม่เรียบร้อย
นายกก็บอกว่าคือตอนนี้ก็วางอนาคตไว้แล้ว
อนาคตที่วางไว้ก็คือแก้ปัญหาที่มันหมักหมม

สรุปแล้วว่าจะปรับหรือไม่ปรับคอรมอเนี่ยนายกก็แบบนิ่งไปนิดนึง

คำถามนี้ว่าตกลงจะปรับไหมจะปรับไหม
พอถามย้ำหลายทีท่านนายกก็เลยไม่ตอบแล้ว

แต่คำถามนี้ค่ะนักข่าวถามเพิ่มว่า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ส่งความรักความปรารถนาดีให้กัน

ท่านนายกก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปเลยนะคะ
เรื่องวันนี้ที่ทุกคนให้ความสนใจ
ก็คือในเรื่องของการ ประชุมของพรรค พลังประชารัฐใช่ไหม
ผมเองก็ไม่ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะเป็นเรื่องของกรรมการพรรคหัวหน้าพรรคดำเนินการนะครับ
ผมคิดว่าทุกคนก็พยายามจะทำให้สถานการณ์ เอ่อ
เป็นปกติให้ได้โดยเร็วที่สุดนะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับประชาชน
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือทุกคนก็ต้องมองว่าใครเป็นยังไงยังไง
เพราะโอกาสในวันหน้าในการเลือกตั้งมันก็มีอยู่ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกันติดตามพฤติกรรม ของแต่ละคนแต่ละคนด้วยนะ
ผมไม่อาจไปกล่าวได้ว่าใครดีใครไม่ดีอะไรต่างๆแต่พฤติกรรมจะเป็นตัวกำหนดนะ
ให้ประชาชนนั้นได้มีการตรวจสอบคัดกรองไกล่กรอง คัดกรองในการที่จะตัดสินใจในการเลือกตั้งในครั้งต่อไปนะ
ซึ่ง ผมก็ยังไม่ได้มีการ คิดจะดำเนินการในเรื่องของ ในเรื่องของอะไรล่ะ
การปรับคณะรัฐมนตรีการยุบสภาเรื่องต่างเพราะว่ากฎหมายมันก็ยังไม่เรียบร้อยด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นอย่าเอาทุกอย่างมาตีกันไปทั้งหมดนะครับผมไม่ใช่คนที่
ผมรักใครชอบใครผมก็พูดไม่ได้ใช่ไหม หลายอย่างก็ต้องเก็บไว้กับตัว
ก็มีความรักความปรารถนาดีให้กันเคารพซึ่งกันและกันอยู่
คุณผู้ชมรู้ไหมคะคือวันนี้ทีมข่าวของเราก็หารือกันเนอ
บอกว่าคนที่อยากคุยด้วยอยากสัมภาษณ์มากที่สุดเลยคือบิ๊กป้อม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
คืออยากจะรู้ว่าแล้วยังไงต่อจะเดินเกมยังไงกันต่อ
แต่วันนี้ท่านก็ยังประชุมออนไลน์นะคะ ที่มูลนิธิป่ารอยต่อค่ะ
ไม่ได้มาทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่วันจันทร์นักข่าวก็เลยไม่ได้เจอค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตลอดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้คุยอะนะ
ก็เดี๋ยวรอฟังนะคะว่าท่าทีของบิ๊กป้อมจะเป็นยังไงต่อค่ะ
ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่า ยี่สิบเอ็ด เสียงสสของกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
มีความสำคัญในทางการเมืองมากนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ทางฝั่งไหนก็แล้วแต่
ออกจากพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำรัฐบาลมาถ้าอยู่กับรัฐบาลเหมือนเดิม
คือปกติรัฐบาลเนี่ยเสียงในสภาณขณะนี้เนี่ย
จะตามประชุมกันทีจะโหวตอะไรก็ลุ้นกันแทบแย่อยู่แล้วถ้าขาดหายไปอีกยี่สิบเอ็ดเสียง
ปริ่มน้ำทันทีนะครับลองตรวจสอบลองเช็คกันหน่อยนะครับว่า
เสียงของสภาผู้แทนรัศดรของไทยในขณะนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่เห็นนี่เลยนะฮะ สภาผู้แทนรัศดรของไทยในขณะนี้
ตำแหน่งห้าร้อยที่นั่งสอสอตอนนี้มีที่ว่างท่านดูตรงนี้ก่อน
ที่นั่งว่างในสภาสิบห้าที่นั่งเนี่ยนี่คือสสที่มีปัญหาเรื่องการส่งเรื่องไปร้องเรียนวินิจฉัยคุณสมบัติ
ตรงนี้ยังว่างอยู่นะครับมีรอเลือกตั้งซ่อมอยู่หนึ่งที่นั่งเดี๋ยวสามสิบมกราคมนี้
เขตเก้ากรทมเลือกตั้งซ่อม ยังไม่ประกาศอยู่หนึ่งที่นั่งเลือกตั้งซ่อมไปแล้วรอประกาศอยู่
สสที่มีอยู่ในปัจจุบันณขณะนี้ฝั่งรัฐบาล สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียง ฝ่ายค้าน สองร้อยเก้า เสียง
พลังประชารัฐเนี่ยสสมากอันดับสองในสภาแต่ว่ารวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้
แล้วเมื่อวานนี้ที่ขับสสยี่สิบเอ็ดคนออกจากพรรค
นำโดยร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า ยี่สิบเอ็ด คนหายไปเท่ากับว่าพลังประชารัฐ
เหลือเก้าสิบแปดคน และเสียงรัฐบาลตอนนี้เหลือสองร้อยห้าสิบสามเสียง
มีเสียงมากกว่าฝ่ายค้าน สี่สิบสี่ เสียง
ทีนี้เราลองอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือทางกลุ่มสสยี่สิบเอ็ดคนของร้อยเอกธรรมนัฐ
คาดกันว่าตามกระแสข่าวจะไปอยู่กับพักที่ชื่อพักเศรษฐกิจไทย
ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนนะฮะต้องรอเขาประกาศท่าทีกันต่อไป
สมมุติ ถ้า ไปอยู่กับฝ่ายค้านเอาแบบนั้นเลยนะครับยี่สิบเอ็ดเสียงนี้
บวกไปยังฝ่ายค้านเนี่ยจะเป็นสองร้อยสามสิบเสียง ทำให้เสียงข้างมากในสภาของรัฐบาลเนี่ย
มากกว่าฝ่ายค้านแค่ยี่สิบสามเสียงนะฮะ ถ้ากลับมาที่เดิมอยู่ตรงกลาง
ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ฝ่ายไหนทั้งนั้นนะแล้วก็ไม่โหวตให้ใครรอโหวตเป็นเรื่องๆเนี่ย
เสียงมันก็จะน้อยกว่ามากกว่าแค่สี่สิบสี่เสียงแต่ถ้าโหวตให้กับรัฐบาลมันก็กลับไปเท่าเดิม
กลับไปเท่าเดิมก็คือตอนที่เป็นรัฐบาลปกติในปัจจุบันนี่แหละณปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ก็คือมีเต็มสองร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงกับสองร้อยเก้าเสียงแต่ถ้ากลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
ถ้ายังอยู่ตรงกลางแล้วยังไม่ตัดสินใจเอาเป็นว่าอยู่ตรงกลางก่อนก็แล้วกัน
ณขณะนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือเสียงของรัฐบาลเนี่ย แทบจะปริ่มน้ำนะฮะ
มากกว่าเอาใจค้านอยู่แค่ สี่สิบสี่ เสียงเท่านั้น เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด เสียงของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัส
ถือว่ามีความสำคัญมากสำคัญแบบนี้ด้วยครับคือในสภาเนี่ย การโหวตร่างกฎหมายสำคัญ
การโหวตเรื่องต่างที่สำคัญการลงมติที่สำคัญอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างนี้
อันนี้ถือว่าสำคัญ ถึงเวลาถ้าเกิดเสียงปริ่มน้ำขึ้นมาจะทำอย่างไร
พักรัฐบาลอย่างพรรคพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำหรือว่านายรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาล
จะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร การประชุมสภาสมัยประชุมสภาสมัยนี้
จะจบลงในเดือนกุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นจะเปิดสมัยประชุมอีกครั้ง
ก็คือสิ้นเดือนพฤษภาคมประมาณช่วงนั้น ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ย จะสามารถยื่นยติ
ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือว่านายกได้ ถึงเวลาตรงนั้นเนี่ย จะทำอย่างไร
ถ้าเสียงยังปริ่มน้ำอยู่แบบนี้ถ้าเกิดกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
ยังไม่เลือกว่าจะอยู่กับรัฐบาลเหมือนเดิมดูแนวทางตรงนี้หน่อยนะครับ
ความจริงวันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้พูดชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ถ้าเสียงปริ่มน้ำแบบนี้แนวทางที่จะแก้ได้เนี่ยตามหลักการเมืองเลยนะฮะ
เป๊ะแบบนี้เลยเนี่ยมันจะมีอยู่สองสามแนวทาง
หนึ่งก็คือถ้าอยากได้เสียงของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐ

เนี่ยยี่สิบเอ็ดเสียงสส
พลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย

ที่เป็นพรรคเสียงที่มีเสียงเยอะในรัฐบาลเนี่ย
เสียงเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าไปคุยกับเขาแล้วแบบเข้ามาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะ

บางทีถ้าไปคุยรัฐมนตรีช่วยเนี่ยบางทียังยังเคืองเลย

แต่ว่านายกบอกว่าจะยังไม่ปรับคอรมอ
ถ้าไม่ใช้แนวทางนี้แล้วจะทำยังไง

เนี่ยแนวทางที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ

ถ้าเกิดไม่เอากลุ่มนั้นยี่สิบเอ็ดคน
ก็ต้องไปหาเสียงอื่นมาเติมเพิ่ม

ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ใช้กฎหมายเลือกตั้ง

แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะเรื่องการใช้บัตร
เลือกตั้งสองใบหรืออาจจะเป็นแนวทางนี้
ทั้งหมดนี่คือสามแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับ

จะแก้เสียงปริ่มน้ำในสภาผู้แทน

คือถ้าจะปล่อยไว้ในลักษณะแบบนี้เนี่ย
เสถียรภาพในการประชุมสภาผู้แทน
รัศดรเสียงของรัฐบาลเนี่ย

เพราะถ้าไปอยู่ตรงกลางหรือไปอยู่กับฝ่ายค้านเลยเนี่ย
อันนี้ถือว่ายุ่งจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเรื่องราวของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ากันหน่อยนะคะ
ทำไมถึงมีบทบาทสำคัญในพักพลังประชารัฐ
ถึงขั้นตัวเองก็ออกตัวเลยว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐ
และอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ถูกขับออกจากพัก

ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญของพักพลังประชารัฐ
สำหรับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสจังหวัดพยาว
เป็นมือไม้ของหัวเรือใหญ่พักพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ที่ไว้วางใจมอบหมายงานสำคัญให้

มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคเหนือ
ทลายฐานเสียงพักเพื่อไทยในจังหวัดพยาว
กวาดเก้าอี้สอสอมาได้สองที่นั่ง
และยังเป็นผู้นำทัพเจาะไข่แดงพักประชาธิปัตย์
ชนะการเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผลงานชิ้นโบแดงคือการเดินสายดิวจัดตั้งรัฐบาล

พักพลังประชารัฐเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
ได้รับฉายามือประสานสิบทิศ
ที่เรียกเสียงฮือหาเมื่อครั้งได้รับตำแหน่งรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ร้อยเอกธรรมนัฐประกาศกลางสภา

เพื่อแก้ข้อคอรหาถูกโจมตีปมค้ายาเสพติด
ด้วยเหตุผลที่ว่ากลุ่มความลับรัฐบาลไว้
หากล้มเขาได้รัฐบาลก็สั่นคลอน
ตั้งรัฐบาลชุดนี้ผมถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญในการขับเคลื่อนในการประสานนะครับ ดังนั้นถ้า
ล้มผมได้ก็รัฐบาลก็
แสงทอง นะครับ เพราะว่าในหลายๆพรรคนะครับ ในหลายๆส่วนที่ผมประสานไว้มันเป็นความลับที่อยู่ในตัวผมคนเดียว

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

กลับมีรอยร้าวคลุกกุ่นอย่างหนัก

แอบอ้างจะมีการเปลี่ยนตัวนายก
พลเอกประยุทธ์ออกมาปฏิเสธทันควัน
ตำหนิคนแอบอ้างไม่ใช่สุภาพบุรุษ

ที่ถูกพุ่งเป้าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหมากเกมนี้

เชื่อเป็นการเต้าข่าวจากคนในพักฝ่ายรัฐบาล
แล้วนายกต้องไปฟังใครที่มันที่มันไม่ใช่อะ ท่านธรรมนัสขามีการพูดทำนองว่าเหมือนท่านแอบอ้างสถาบันเกี่ยวกับเรื่องการ อย่าไปถามเรื่องประเด็นนี้นะครับ การเมืองเราต้องแยกให้ชัดเจนกัน

ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แม้จะมีการเข้าเคลียร์ใจขอโทษพลเอกประยุทธ์แล้ว
แต่ร้อยเอกธรรมนัฐชิงประกาศลาออกก่อน
บอกใบ้อาจไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่มีความสุข
กลิ่นอายเกมล้มเก้าอี้นายกยังไม่ทันจาง
ยังมีกระแสข่าวเสียงเรียกร้องจากร้อยเอกธรรมนัฐ
จนเป็นที่มาของการขับพ้นพักตัดเนื้อร้ายออก
พักพลังประชารัฐมีความเป็นเอกภาพ
ต้องจับตาว่าการก้าวเดินต่อไปของร้อยเอกธรรมนัฐ

จะยังสัมพันธ์เหนียวแน่นกับพักพลังประชารัฐ

แค่เกมแยกกันเดินร่วมกันตี
เพื่อคลายความไม่สบายใจของพลเอกประยุทธ์จริงหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน